คุณผู้ชมคะพลทหารคชาพชะหรือพลทหารเข้มนะคะอายุยี่สิบสองปี
เสียชีวิตแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
หลังจากที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
ก็คือร่างกายไม่รู้สึกตัวสุดท้ายหัวใจหยุดเต้น
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจปั๊มขึ้นมาได้

สาเหตุที่บาดเจ็บหนักขนาดนี้ก็เพราะว่าพลทหารรุ่นพี่สามนาย
ทำร้ายร่างกายอ้างว่าเป็นการทะเลาะกันเองเป็นเรื่องส่วนตัว
ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลพลทหารสามนายที่เป็นรุ่นพี่
ก็มากราบขอขมามาขอโทษแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วพลทหารเข้มเนี่ยมีลูกยังเล็กอยู่เลยลูกอายุเกือบสองขวบคนนึง
แล้วภรรยาตั้งท้องเจ็ดเดือนอะเนี่ยค่ะ
คือตอนนั้นก็สาหัสนะใช่ทางญาติก็พยายามที่จะ
คือภาวนาอย่างเต็มที่ขอให้ฟื้นให้แข็งแรงขึ้นมาได้หมอ

ใช่ค่ะทางต้นสังกัดก็บอกว่า
ก็ลงโทษนะคะพลทหารรุ่นพี่สามนายเนี่ย
ก็คือไม่ปกป้องก็ว่ากันไปลงโทษทางวินัยลงโทษทางคดีอาญา

เป็นภาพตอนมายกมือไหว้ขอโทษที่โรงพยาบาล
ทางหน่วยทหารที่เกณฑ์ทหารกันอยู่ที่ลบบุรีเนี่ย
ผู้บังคับหน่วยเขาก็พาออกมาเลย
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่การซ่อมนะไม่ใช่ว่ารุ่นพี่
พลทหารที่เป็นทหารเกณฑ์มาซ่อมรุ่นน้องที่เป็นทหารเกณฑ์
แต่เป็นการเรียกไปซ้อมกันเองทะเลาะวิวาดกันเอง
ส่วนตัวเขาอ้างแบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมทีมแพทย์โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลบบุรีนะคะ
ได้แจ้งญาติของพลทหารคชาพัชะหรือพลทหารเข้มอายุ ยี่สิบสอง ปี
สังกัดกองพันธหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์
ถึงการจากไปนะคะหลังเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บ
เพราะว่าถูกพลทหารรุ่นพี่รุมซ้อมจนเจ็บหนักเลยนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
อาการตอนแรกนี้ก็คือหมดสติหัวใจหยุดเต้นไปแล้วอะค่ะ
ร่างกายไม่ตอบสนองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
มีชีพจรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีอาการสมองบวม
อดติดเชื้อไตวายแล้วก็ล่าสุดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นวิกฤตค่ะ
ทีมแพทย์ทำการรักษาอาการอย่างต่อเนื่องนะคะ
รวมระยะเวลาในการเข้ารับการรักษา ยี่สิบสาม วัน
ตีห้าสี่สิบห้านาทีของวันนี้ค่ะพลทหารเข้มเสียชีวิตนะคะ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทางครอบครัวนะคะ
อย่างที่บอกค่ะพลทหารเข้มมีลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ภรรยาก็ตั้งท้องเจ็ดเดือนก็เนี่ยต้องมารับศพ
นะคะแล้วทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
ทุกคนยังหวังว่าน่าจะมีปฏิหารน่าจะรอดขึ้นมานะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของพลทหารเข้มค่ะคุณพ่อคมฉันพชะ
คุณแม่รุ่งฤดีศรีหวงก็นำร่างของลูกชายออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตคุณพ่อคุณแม่ยังเศร้าอยู่นะคะ
บางส่วนก็เดินทางไปเตรียมงานศพที่จังหวัดบุรีรำ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพลทหารเข้ม
คุณพ่อคมฉันเล่าถึงนาทีก่อนที่ลูกชายจะจากไป
บอกว่าเช้ามืดวันนี้ค่ะช่วงตีห้าคุณหมอก็เรียกญาติ
ให้เข้าไปดูใจเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าอาการสุดหนักแล้วนะคะ
สัญญาณชีพจรเต้นช้าลงมากคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าไปสั่งลาลูกชาย
บอกข้างหูพลทหารเข้มว่า ขอให้ลูกหลับให้สบาย
เพราะรู้ว่าลูกสู้มาอย่างเต็มที่แล้วไม่อยากให้เจ็บปวดมากไปกว่านี้
คุณหมอก็รักษาเต็มที่แล้วยื้อชีวิตไว้อย่างเต็มที่แล้ว
ที่ผ่านมายอมรับว่าทางครอบครัวก็พยายามทำใจมาตลอด
เพราะว่ารู้ว่าอาการก็ทรงแล้วก็ซุดไปเรื่อย
แต่ก็ยังหวังไงคะหวังว่าจะมีปฏิหาร
ซึ่งก็ได้ไปทำบุญที่วัดต่างเมื่อวานนี้นะคะ
เพราะเมื่อวานนี้สิบสามกันยายนเป็นวันเกิดของพลทหารเข้มนะคะ
หลังวันเกิดมาวันเดียวเนี่ยค่ะก็เสียชีวิต
ก็หวังว่าให้บุญกุศลช่วยให้ลูกฟื้นมาพยายามไปทำบุญกันเต็มที่เลยเมื่อวานนะคะ
แต่สุดท้ายความดันของพลทหารเข้มเนี่ยลดลงเรื่อย
หมดลมหายใจไปอย่างสงบค่ะ
ก็บอกว่า ถ้าน้องทนไม่ไหวสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆก็ก็ขอให้น้องไปแบบสงบสงบก็อย่าได้ทรมาน
เพราะว่าพ่อแม่ก็เห็นสภาพของน้องแล้วมันก็เหมือนกับน้องทรมานมากนะ
เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าเขาเก็บหรือปวดหรืออะไรเพราะว่าเขาไม่พูดไม่อะไรกับเรา
แล้วก็บอกน้องประมาณนั้นแหละครับว่าพ่อก็ไปทำพ่อแม่ย่าทำบุญวัดนู้นวัดนี้นะ
เราไปตลอดแล้วเราก็จะมาบอกน้องตลอดบอกว่า ไปทำบุญมานะ
ก็ถ้าคิดว่า มันไม่ไหวก็ขอให้ไปแบบสงบก็อย่าให้มีอย่าให้ทรมานส่วนบุญส่วนกุศลที่พ่อแม่ทำ
ก็ขอให้อุทิศส่วนกุศลให้ลูกให้ลูกไปได้ดีไปในทางที่ดี
อย่าทรมานแล้วก็อย่าไปจองเวรจองกรรม
ถ้าคนที่เขาทำก็ถือว่าให้มันจบกันชาตินี้ไป
ที่ว่ามันไม่มีบาดแผลแล้วทำไมต้องถึงขนาดนี้
เพราะทางกองทัพเองท่านท่านก็แนะนำบอกว่า
ก็ต้องไปพิสูจน์หลักฐานไปผ่า
คุณพ่อของพลทหารเข้มก็บอกว่า
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะทำใจยอมรับมา
สักระยะหนึ่งแล้วนะคะว่าต้องมีวันนี้

แต่ก็ไม่ติดใจอะไรกับใครอีกแล้วนะคะ
ขออโหสิกรรมให้กับรุ่นพี่พลทหารทั้งสามนายที่ก่อเหตุ
เพราะว่าอยากจะให้วิญญาณลูกได้สุขสงบ

ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้ไปขอขมาหน้าศพ
จะได้ไม่ติดอะไรกันแบบติดค้างกันอีก

นับตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้
ยังไม่มีการติดต่อเข้าไปพูดคุยอะไรเลยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้ามานะครับอยากให้เข้ามาอโหสิกรรมให้ มันจะได้จบจบกันไปเผื่อเขาเคย สร้างเวรสร้างกรรมกันมาก็ อโหสิกรรมให้ส่วนพ่อกับแม่ก็อโหสิกรรมให้ไม่ไม่ไม่ไม่คิดอะไร แต่คุณพ่อคุณแม่ยังติดใจไหมคะในสาเหตุที่ลูกชายเสียชีวิตจนถึงตอนนี้ ตอนนี้เราไม่ติดใจนะครับ เพราะว่าทางคุณหมอเองท่านก็ตรวจให้หมดทุกอย่าง
แต่มันไม่เจอแต่ทีนี้ที่เรามาผ่าชนิสูตร
ก็คือว่าเพื่อเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ว่าต่อไป
เคสแบบนี้จะได้ป้องกันไว้ทัน
แก้ไขได้ทันเผื่อมีคนต่อไป
เพราะเราไม่อยากให้มีคนต่อไปอีก
อยากให้เป็นน้องคชานี่เป็นคนสุดท้าย

คุณพ่อก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าลูกชายจะได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็พอใจการทำงานของตำรวจ
คือตำรวจคอยรายงานความคืบหน้าทางคดีให้ทางครอบครัวได้รู้ตลอดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยแจ้งข้อหาพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามคนก็คือ
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ทหารต้นสังกัดของพลทหารเข้มก็รับผิดชอบอย่างเต็มที่
แสดงความห่วงใยรับผิดชอบค่าใช้จ่าย
ในส่วนของการรักษาทั้งในส่วนของการจัดงานศพให้

ส่วนศพของพลทหารเข้มทางญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดหนองบัวลีอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
หลังจากทำการผ่าชนะสูตรเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ
คุณพ่อของพลทหารเข้มนี่เข้มแข็งมากนะฮะ
เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าก็เคยเกณฑหารนี่แหละนะ
ก็เข้าใจดีแล้วก็รับทราบดี

ว่ามันเป็นเรื่องของคนสามคน
ที่ไปก่อเหตุไปทำร้ายลูกชายเขา
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลของทางทหาร
เวลาที่คนไปเกณฑ์ทหารนะครับ
เดี๋ยวไปย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
นำไปสู่การเสียชีวิตของพลทหารเข้มนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
น้าสาวของพลทหารเข้มได้ไปร้องขอความเป็นธรรม

โดยเล่าเรื่องราวบอกว่าเมื่อยี่สิบเอ็ดสิงหาคมตอนประมาณสี่ทุ่ม
มีเจ้าหน้าที่ทหารในค่ายทหารที่หลานเนี่ย

โทรศัพท์มาแจ้งว่า โทรศัพท์มาแจ้งแม่ของพลทหารเข้มนะครับ

เนื่องจากหมดสติระหว่างออกไปซ้อม
ตอนนั้นบรรดายาดทุกคนก็คิดว่า

หลังจากนั้นโรงพยาบาลก็โทรศัพท์มาบอกว่า

ตอนนี้แพทย์พยายามปั๊มหัวใจกู้ชีวิตมาสิบห้านาทีแล้ว

ขอให้ปั๊มหัวใจต่อไปจนกว่าหัวใจจะเต้น
ต่อมาแพทย์ระบุว่าพลทหารเข้ม
คือแม้ว่าจะมีสัญญาณชีพฟื้นขึ้นมาเนี่ย

เนื่องจากหากฟื้นขึ้นมาก็อาจไม่เหมือนเดิมนะครับ
จนกระทั่งมารู้ความจริงหลังจากที่มีทหารนายหนึ่งนะครับ
ได้โทรศัพท์มาแจ้งกับญาติของพลทหารเข้ม
โดยยอมรับว่าพลทหารเข้มไม่ได้หมดสติไปเอง
แต่ว่าถูกรุ่นพี่ที่เป็นทหารเกณฑ์สามคนเรียกไปซ้อมนะฮะ
หลังจากนั้นก็มีการนำตัวพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามคน

แล้วก็นำตัวไปส่งให้กับตำรวจสพเมืองลบบุรี

โดยแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำมณฑนทหารบกที่สิบสาม
ส่วนพลทหารเข้มตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เข้ารับการรักษา
อาการก็ไม่พ้นวิกฤตนะครับแล้วก็ซุดลงเรื่อย
กระทั่งล่าสุดมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
ทุกคนก็หวังปฏิหารอยู่นะครับ
หวังว่าพลทหารเข้มจะฟื้นขึ้นมา

แต่ว่าวันนี้ตอนเช้าทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่า
ให้มาดูใจแล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุดนะครับ
ซึ่งทางคดีตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
เพราะว่าผู้บาดเจ็บสาหัสตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วนะ